แต่ทีนี้คุณผู้ชมเรื่องที่มันเป็นประเด็นโอ้ยเมื่อวานนี้เชื่อเลยว่าแบบปู่ย่าตายายไม่สบายใจเลยเรื่องเบี้ยผู้สูงอายุค่ะ
ว่าสรุปยังไงกันแน่นะเอ๊ะมันจะต้องหลักเกณฑ์ที่เปลี่ยนไปโดยเฉพาะข้อสี่ที่บอกว่าต้องเป็นผู้ไม่มีรายได้หรือว่ามีรายได้ไม่เพียงพอแก่การยังชีพ
ก็ชี้แจงเกี่ยวกับการปรับหลักเกณฑ์การจ่ายเบี้ยผู้สูงอายุใหม่
ว่าเดิมมีการร่างระเบียบเมื่อสองปีที่แล้ว
มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะจ่ายเบี้ยผู้สูงอายุ

แล้วหลังจากนั้นกรมบัญชีกลางแจ้งมา
บอกว่าผู้ที่มีรายได้อื่นอย่างอะไรบ้าง
บำนานก็รับเบี้ยผู้สูงอายุไม่ได้
จะต้องเรียกคืนก็ทำให้มีปัญหา
และสุดท้ายรัฐบาลก็ได้เรียกจ่ายเงินคืนประชาชน
จากนั้นเนี่ยทางคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ
ก็มีการยื่นเรื่องต่อกระทรวงการพัฒนาสังคม

และกระทรวงเองก็มีการส่งระเบียบให้กับกฤษฎีกาตีความ
กฤษฎีกาก็ตีความนะคะว่าระเบียบที่ออกมา
มันไม่สอดคล้องกับรัฐธรรมนูลที่กำหนดไว้
ว่าประชาชนคนไทยจะต้องมีรายได้เพียงพอต่อการเลี้ยงชีพ
โดยเฉพาะผู้ยากไร้ที่รัฐบาลต้องดูแลเป็นหลัก
ดังนั้น การที่ระบุว่าจะให้ใครหรือไม่ให้ใครตามระเบียบเดิมไม่ได้
จึงเป็นที่มาที่ทำให้กระทรวงมหาดไทยต้องออกระเบียบใหม่
แล้วเรื่องนี้เนี่ยพลเอกอนุพงศ์ก็ระบุเอาไว้ด้วยนะคะ
บอกว่าในระเบียบใหม่มีการกำหนดว่าการที่จะให้เบี้ยผู้สูงอายุจะต้องทั่วถึง
จะต้องเป็นธรรมแล้วก็เป็นเรื่องที่คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติเป็นผู้กำหนด
ทีนี้ถ้าเกิดว่าถามผมหมายถึงพลเอกอนุพงศ์นะ
บอกว่าส่วนตัวคิดว่ารัฐบาลชุดนี้ไม่ได้มีอำนาจ
เพราะผูกพันกับนโยบายของรัฐบาลใหม่ใช้งบประมาณจำนวนมาก
แล้วก็ยืนยันด้วยบอกว่าเราได้ทำหนทางเอาไว้ให้ทั่วถึงแล้วก็เป็นธรรม
จะมากน้อยไม่ใช่หน้าที่ของรัฐบาลนี้
เดี๋ยวลองฟังหน่อยไหมคะ ฟังพลเอกอนุพงศ์ที่ให้สัมภาษณ์ค่ะ
เราทำหนทางให้แล้ว อยากจะทำแบบทั่วถึงเป็นธรรม ทั่วถึงอย่างเดียว หรือทั่วถึงเป็นธรรมด้วย จะมากจะน้อยทำได้หมด แต่ไม่ใช่รัฐบาลนี้ นะเพราะฉะนั้นผู้สูงอายุที่รับเงินอยู่รับการช่วยเหลือจากรัฐอยู่ตอนนี้ก็รับเหมือนเดิม คนที่ครบใหม่ หกสิบ เจ็ดสิบ ใหม่ก็รับได้ตามเกณฑ์เดิมไม่มีปัญหาขึ้นอย่างนี้เนี่ย
ประชาชนจะได้ประโยชน์ นะครับอย่างน้อยต้อง ทั่วถึง ตามรัฐธรรมนูญและก็เป็นธรรม
และต้องมีรายได้เพียงพอต่อการดำรงชีวิตอยู่ได้
เพราะฉะนั้นประชาชนน่าจะต้อง ได้ประโยชน์ในส่วนนี้
คือต้องอธิบายให้คุณผู้ชมเข้าใจแบบนี้คุณผู้ชมที่รับชมอยู่
เดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายอาจจะไม่เข้าใจว่า
ระเบียบใหม่เขาจะไม่จ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุฉันเหรอ
อายุห้าสิบเก้าเดี๋ยวจะครบหกสิบปีในปีหน้าฉันจะได้หรือไม่ได้ล่ะ
แบบนี้ว่าคนที่ได้ไปแล้วคืออายุหกสิบปีไปก่อนหน้านี้แล้วเนี่ย
ก็ได้เหมือนเดิมตามหลักเกณฑ์เดิมคุณได้เหมือนเดิม
แต่ระเบียบใหม่คือคนที่กำลังจะอายุถึงเกณฑ์หกสิบปีเนี่ย
คือโดยเฉพาะข้อสี่ตามที่ปรากฏบนหน้าจอเนี่ย
เขียนว่าเป็นผู้ไม่มีรายได้หรือผู้มีรายได้ไม่เพียงพอแก่การยังชีพ
ตามที่คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติกำหนดก็คือต้องได้
แต่หมายความว่าคนที่เป็นผู้สูงอายุแล้วยังมีรายได้อยู่
หลังจากนี้อาจจะไม่ได้แล้วถูกไหมอืมอ่า
ดังนั้นค่ะที่บอกไงว่าสำหรับใครที่พอกำลังจะหกสิบตอนนี้เนี่ย
คือเขายังไม่ได้ออกเป็นกำหนดมาดังนั้นก็ยังรับเบี้ย
อย่างผู้สูงอายุตามหลักเกณฑ์เดิมอยู่
ทีนี้พลเอกอนุพงศ์ก็เลยบอกว่ายังไม่ต้องกังวล
สถานการณ์ตอนนี้เนี่ยคือยังไงประชาชนก็จะได้ประโยชน์
อันนี้คือสิ่งที่ออกมายืนยันวันนี้นะคะ
เพราะว่างบประมาณมันใช้เยอะเนอะแล้วก็เขาไม่อยากให้คน
รับสิทธิ์สวัสดิการแบบซับซ้อนกันอะไรแบบนี้ก็ต้องดู
แต่ว่ายังได้อยู่นะครับเดี๋ยวรอเขาประกาศอีกทีหนึ่งว่า